คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามต่อคุณผู้ชมถามถึงตลอดเลยที่ชลบุรีค่ะที่สองพี่น้องพี่สาวเป็นพนักงานการเงินไปเบิกเงินที่ธนาคารสามล้านกว่าบาทเพื่อให้ทางบริษัทจ่ายเงินเดือนพนักงานแล้ววางแผนกับน้องชาย
ให้แต่งกายเรียนแบบรายเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยไปก่อเหตุตามคลิปภาพนี้
โวยวายโวยวายที่รถตู้ทะเลาะกันคนขับรถตู้แล้วฉกถุงเงินไปหนีหายไปสามล้านกว่าบาท
ในทุกทุกขั้นตอนมีพิรุธหมดจนตำรวจจับได้เร็วมากค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ตอนนี้ฝ่ายหญิงเห็นไหมแบบโวยวายช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยนี่ จุด
พิรุษตั้งแต่คำโวยวายแล้ว
และตอนที่น้องชายแต่งกายเรียนแบบรายเดอร์มาทะเลาะมาโวยวาย
ทำทีเป็นเรื่องชู้สาวก็ไม่ได้เตรียมกันก่อนกับพี่สาว อ่าอืม
บทไม่ตรง เตรียมกันไม่ตรงงงงกันไปหมด อ๋อเหรอ
เลยเนี่ยเลยจับได้แบบเร็วเลยอะ
แต่คนขับรถตู้เนี่ยโดนจริง โดน จริงเจ็บจริงเลยเดี๋ยวเจ็บจริงคนขับรถตู้เจ็บจริง ไปอยู่คนเดียว
ไปดูการจับกลุ่มน้องชายก่อนนะคะในเอ็มอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ

นั่งลง
กับใครบ้างร่วม
กับใครบ้าง คนเดียวครับ เฮ้ย นี่คนร่วมมือกับเรา คนที่วางแผนโทษกับเรา พูดความจริงเถอะ
นี่ค่ะวินาทีตำรวจบุกจับกลุ่มนายจตุพล
บุญมีสนมหรือในเอ็มอายุยี่สิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ไปจับได้ในห้องพักที่ถนน เพชรเกษมติดตามไว้นะ
เขตภาษีเจริญกรุงเทพค่ะ

คือตำรวจก็พยายามจะถามว่าพี่สาวล่ะ

พี่สาวก็คือนางสาวประพาพรบุญมีสนมหรือนางสาวบีอายุ ยี่สิบเก้าปีไปไหน

เอ็มตอบตำรวจว่าเขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว
บอกว่าพี่สาวหนีไปตั้งแต่เช้า
แต่คุณผู้ชมค่ะตำรวจอีกชุดหนึ่ง
ไปจับตัวพี่สาวค่ะนางสาวบี
ไปอยู่แถวห้างบอกไปเดินเล่นห้างมา

นี่ใส่แจ็คเก็ตใส่แว่นใส่หมวก

อำพลางตัวแบบโอ้ยคิดว่าจะจำไม่ได้
แล้วตำรวจถามเขาบอกว่าไปเดินเล่นห้างมานะพี่อุ๋ย
ไปเดินเล่นห้าง ไปเดินเล่นห้างมาค่ะ
เพิ่งวางแผนชิงเงินสามล้านเนี่ยนะ นั่นน่ะสิ เราชื่ออะไร
ต่อหน้าเลยเนี่ยเจอเลยเนี่ยมานี่มานี่มีอะไรไหม
ในกระเป๋า ชื่อบีเอาเอาชื่ออะไร
หมวกถอดแว่นตาหน่อย ถอดแว่นหน่อยเร็ว ถอดแล้วมันเกมแล้วมันเกมแล้วน้องเชื่อพี่มันจบแล้ว เอาไปฝาก เกมแล้วมันจบแล้ว

ไปไหนมาไปไหนมาในห้าง ไม่ไม่เอาจริงๆไปไหน เออเดินเล่น

ด้วยนะอามาเสียเวลาเพราะพี่ต้องไปไกลไงต้องไปชลบุรีนะเอามามา เออ เร็วจะได้ถามทีเดียว ไม่เป็นไรจะให้เขาหวีก่อนต่อไปแต่เขาก็ไม่ได้หวี ใช่หนูต้องโดนตัดใช่ปะล่ะ ใช่ คุณผู้ชมคะ
ดูตัวพี่สาวสิคะบอกว่าเอาหนึ่งไปเดินเล่นห้างมา
มานั่งหวีผมรวบผมแล้วมีการถามเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวหนูต้องโดนตัดผมใช่ไหมล่ะเข้าคุกไง

ก็ดูเหมือนไม่ไม่สะทกสถานอะไรเลยนะ
พฤติกรรมก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจภูทรบ้านบึงก็แถลงข่าวการจับตัว
สองพี่น้องคู่นี้นะคะ ในเอ็มกับพี่สาวก็คือนางสาวบี ครับ
ที่ไปวางแผนร่วมกันก่อเหตุชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเขาได้เงินไปสามล้านกว่าบาท
แต่เหมือนกับว่ามันหายไปส่วนหนึ่งนะคะ
มีหายไปด้วยเหรอ ใช่ค่ะคือชิงทรัพย์ไปเนี่ยสามล้านสี่แสนหกหมื่นบาท
เงินหายไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทคือเงินมันไม่ครบ
เงินสดไม่ครบ แต่ก็มีของกลางอย่างอื่น
มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องมีอะไรแบบนี้นะคะ
เงินที่ชิงไปมันหายไปแสนเก้ากว่าบาท
สองพี่น้องรับสารภาพว่าเอาเงินที่ชิงทรัพย์ไปได้ไปใช้หนี้
จากนั้นเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ไปซื้อของใช้ที่จำเป็นเขาจะหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
เขาวางแผนเอาไว้แบบนี้เตรียมตัวหนีไปนอกประเทศค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

หลังรับสารภาพตำรวจควบคุมตัวในเอ็มไปทำแผน
ชาวบ้านมามุงดูกันเยอะมาก ครับ
นักข่าวก็พยายามถามในเอ็มว่าเอาเงินไปทำอะไร
มีปัญหาหนี้สินเหรออะไรอย่างนี้นะคะ

เอ็มมีภรรยามีลูกด้วยนะคะลูกยังเด็กอยู่เลยนะคะ
ลูกวัยแปดเดือนนักข่าวก็ถามห่วงลูกห่วงเมียไหม

ทำแผนเสร็จตำรวจคุมตัวในเอ็มมาที่สพบ้านบึง

อุ้มลูกแปดเดือนมาหาพ่อ
นี่ นี่ค่ะ มาอุ้มลูก กอด หอม

สุดท้ายได้กอดได้หอมแค่แป๊บเดียวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เดินเข้าโรงพักไป
ส่วนแม่ของในเอ็มและนางสาวบี
นางวราพรก็มาเยี่ยมลูกทั้งสองคน
นี่กอดลูก
ร้องจนเป็นลมล้มพับ
บอกว่ารักลูกที่สุดเป็นห่วงลูกค่ะ

อดทนนะลูกหนูต้องอดทน
อย่าคิดมากนะลูกนะแม่รักลูกทั้งสอง
ก็ลูกสองคนน่ะโดนจับต้องติดคุกทั้งคู่อะเนี่ย
แม่เป็นลมร่วงลงไปแบบนี้

คือคนเป็นแม่นะฮะต้องเข้าใจว่ายังไงเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ ความ
เป็นแม่เป็นลูก พ่อแม่พี่น้องมันก็ตัดไม่ขาด

พี่สาวสั่งให้ทำ อืม
เป็นคนสั่งให้ทำเพราะมีปัญหาทางด้านการเงินค่ะ
วางแผนสามวันก่อนจะลงมือก่อเหตุไม่ได้ปรึกษาใครเลย
ก็คุยกันสองคนพี่น้อง พี่สาวมีบุญคุณมาก อืม
ซื้อนมให้ลูกให้ลูกของเขาอะนะคะในเอ็มอะ
แล้วก็ดูแลครอบครัวในเอ็มครับ
เงินที่ซื้อรถจักรยานยนต์มาใช้ก่อเหตุพี่สาวก็จ่ายให้นะคะ โอ้โห
ส่วนบทพูดตอนก่อเหตุอ่านี่ไงที่บอกว่าบทพูดมันไม่ตรงเนี่ย
พี่สาวเลยงงจังหวะที่ร้องขอความช่วยเหลือ
ชอบยุ่งกับเมียคนอื่นนักเลยอะไรพวกนี้น่ะ
ก็เอ็มบอกผมคิดบทพูดอยู่คนเดียวพี่สาวไม่รู้ไม่ได้บอกพี่สาว
พี่สาวก็เลยต้องตามบทไปโดยที่แบบ เป็นบท ที่แบบเราจะไปยังไงต่อดี พี่สาวเลย งง
ต่อบทไม่ถูกค่ะไม่บอกบทกันก่อนเพราะในเอ็มคิดบทคนเดียว
เอ็มบอกนะคะ เงินที่ได้ไปเอ็มบอกว่าผมยังไม่คิดด้วยซ้ำ
ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาเงินไปอยู่ต่างประเทศ
อะไรเหมือนกับที่พี่สาวบอกด้วยซ้ำ ตอนนี้อยากกอดลูกอยากกอดแม่ ครับ
มีลูกสามคนถ้าขอโอกาสนะถ้ามีโอกาสอีกสักครั้ง
ถ้ากลับกลับย้อนเวลาได้อะ จะไม่ทำจริงๆนะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นบทเรียนจริงๆ ครับ ผมไม่ได้ต้องการเงิน แล้วใครต้องการเงินพี่ พี่บีอะครับ เอาเงินไปทำอะไรอะ พี่ อันนี้ไม่ทราบครับ ทำผิดไปแล้วครับต้องยอมรับผิด
ก็ขอโอกาสสังคมครับผม ก็ไปชดใช้กรรมในคุก
ออกมาผมก็จะทำตัวให้ดีกว่านี้ครับรู้ว่าผมรู้ว่ายังไงตำรวจก็จับได้
ก็มันทำไปแล้วไม่ได้คิดตอนทำไม่ได้คิดไงครับ
ผมบอกแล้วผมเป็นคนทำแล้วไม่ค่อยคิดก็เราเป็นตัวเราด้วย
ถ้าเกิดเราไม่ทำเราคัดค้านเขามันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้
นี่ในเอ็มน้องชายให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ มาฟังนางสาวบีพี่สาวหน่อย ครับ อ่า
พี่สาวบอกว่าหลังถูกจับตัวได้แล้วเนี่ยสบายใจ หลังโดนตำรวจจับสบายใจเลย สบายใจนะ
เพราะไม่ต้องโกหกอีกแล้ว ก็เขาบอกว่าเขาต้องดิ้นรนจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
ต้องส่งเสียให้ในเอ็มตั้งหลักตั้งใจว่าอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ
อยากจะไปใช้ชีวิตของตัวเองหลังก่อเหตุแล้วได้เงิน แต่สุดท้ายโดนจับซะก่อน อืม
แต่ก็สบายใจจะได้ไม่ต้องโกหก แม่ของทั้งคู่แม่ของในเอ็มกับนางสาวบี
ก็บอกว่าอยากให้สังคมเห็นใจด้วยนะที่ผ่านมานางสาวบีลูกสาวเป็นคนดีมาก
เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวส่งเสียน้องเรียนช่วยเหลือเอ็มมาตลอดเลย
ตัวนางสาวบีหนี้สินเยอะหนี้เป็นแสนอาจจะหมุนเงินไม่ทันจริง
ก็เลยคิดสั้นก่อเหตุนี้ส่วนเอ็มแม่ยอมรับว่าลูกชายติดการพนัน
ครับ แล้วก็ฟุ่มเฟือยด้วยแม่ก็หนักใจเหมือนกัน
ลูกหนูเป็นคนดีแต่ที่ว่าเขาบทเรียนของเขา บีไม่เคย
ทำผิดอะไรเลย ลูกชายนี่ติดการพนันด้วยใช่ไหมคะแม่ แม่
ยอมรับพูดตรงนี้ว่าลูกชายแม่เป็นคนไม่ดีคนดื้อ
แม่ก็เตือนมาแล้วหลายครั้งแล้วเวลาลูกชายมีปัญหาพี่สาวก็จะช่วยน้อง
ชดใช้สิ่งที่เราทำ ผิดก็ยอมรับผิดลูก
ออกมายังตั้งต้นชีวิตใหม่ได้
แต่ตรงนี้นะที่นี้วิงวอนขอนักข่าวทุกท่าน
และประชาชนถ้ารู้ได้พ้นผิดออกมาแล้ว

ไม่มีใครอยากทำผิดรักมากคือดวงใจ
ยังคิดเลยว่าให้เขาตายไปจากใจแม่ซะดีกว่า

ส่วนเพื่อนสนิทของนางสาวบีค่ะ
บอกว่านางสาวบีเป็นคนประหยัดนะคะ
จะซื้อของแต่ละชิ้นเนี่ยคิดแล้วคิดอีก
เพราะว่าต้องนำเงินมาจุนเจือครอบครัว
คือเป็นเสาหลักจริงดูแลครอบครัวจริง

ทีนี้ทางบริษัทที่นางสาวบีเป็นพนักงานการเงิน อ่า
ที่ให้นางสาวบีไปถอนเงินโอ้โหทุกวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบ
ใช่ครับ ทีก็สามล้านห้าเอาไปให้เงินเดือน

นี่คือตัวแทนของบริษัทออกมาให้ข้อมูลนะคะ
บอกเอาจริงนะนางสาวบีเขาเป็นพนักงานดีนะก่อนหน้านี้

ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่จะบ่งบอกว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้

นางสาวบีทำงานที่บริษัทได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นบาท
ต่อจากนี้ทางบริษัทก็จะต้องวางแผนเรื่องของการเบิกเงิน

เบื้องต้นตัวแทนบริษัทได้มีการมอบเงินจำนวนนึงให้กับพลเมืองดี
พลเมืองดีคือคนที่ถ่ายคลิปภาพช่วงเกิดเหตุ
จนมันเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
คุณผู้ชมนำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองพี่น้อง
พลเมืองดีท่านนี้คือนายภูวนัยคงขำนะคะ
ครับ ก็ทางบริษัทเขาก็มอบเงินให้แทนคำขอบคุณด้วยนะคะ

มันเลยเห็นหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจสพบ้านบึงจะนำตัวในเอ็มและนางสาวบีสองพี่น้อง
ฝากขังและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ

คือขนาดรายที่ทำแนบเนียนกว่านี้ มันยังถูกจับได้เลยอะ
ก็คุณผู้ชมสงสัยตั้งแต่วันแรกที่เราเล่าข่าวนี้ตั้งข้อสังเกตกันเยอะเลย